ที่ปฐุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันหนึ่ง
ไปจอดอยู่แถวริมถนนทางหลวงนะฮะ

ในพื้นที่คลองสี่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี

คือทางบริษัทเจ้าของรถบอกว่า

ก็เลยบอกรถคันอื่นที่เขาจะต้องวิ่งผ่านบอก

เอ๊ะทำไมคันนี้มาจอดอยู่ตั้งแต่ตีสี่

บรรทุกพ่วงสิบแปดล้อสีขาวคันนี้
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในรถ
ชื่อนายคัมภีร์ซุ่มเพ็งพันธ์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวอุทัยธานีนะครับ
สภาพศพเนี่ยคือถูกกระสุนยิงเข้าที่ขมับขวากระสุนฝังในนะครับ
แล้วในมือของเขามีปืนอยู่นะฮะเป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุด๓๘
ตรวจสอบในกระเป๋าสะพายของเขามีลูกปืนนะฮะเป็นกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
มีอยู่สามสิบนัด พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ภูมิกับการสพคลองหลวงบอกว่า
บริษัทขนส่งสินค้าซึ่งเป็นเจ้าของรถ แจ้งมาว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่นี่
จากนั้นพนักงานที่เขามาจอดรถแวะดูเนี่ยเขาก็โทรไปแจ้งบริษัท บอกว่านายคัมภีร์ที่เป็นคนขับรถเนี่ย
ยิงตัวตายอยู่ในรถค่ะทางบริษัทก็เลยประสานมายังตำรวจให้มาตรวจสอบให้
นี่ฮะส่วนสาเหตุเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าดูจากเรื่องของงานนะ
ธันวาคมที่ผ่านมาทางนายคัมภีร์เขาเพิ่งมาขอลาออก
แต่ทางบริษัทก็บอกโอ้ใจเย็นก่อน มีอะไรกลัดกลุ้มกลุ้มใจแบบไหนอะไรยังไง
ส่วนเรื่องการทำงานเดี๋ยวเปลี่ยนสายวิ่งให้ไหม สุดท้ายเนี่ยเอาวันนี้ยิงตัวตาย
ตอนนี้ก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับตามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็จะเก็บพวกลายนิ้วมือแฝงในรถด้วยนะฮะเพื่อจะดูว่ามันมีร่องรอยอย่างอื่นหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้ก็รอผลการชนะสูตรอีกทีหนึ่งนะครับ